เรื่องที่ดิฉันจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องของความประมาทล้วนเลย
โดยเฉพาะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ใช้รถในเส้นทางที่สัญจรเป็นประจำ
อาจจะคุ้นเคยแล้วก็คิดว่าอุ้ยใกล้ไม่เป็นไรหรอก
แต่ไม่เป็นไรนี่แหละคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุมานักต่อนักแล้ว

ตกใจชนจังเลยอะ
หลายคนอาจจะมีคำถามขับรถอย่างนี้ได้ยังไง

คุณผู้ชมนอกจากจะไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังไม่มีกระจกมองหลังด้วยนะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวปื๊บไปแบบนี้เลยอะ
คนเข้ามาตรงแบบนี้ใครเขาจะไปหลบทันนะ
แล้วก็ชนกันไปแบบนี้โอ้ คุณผู้ชม เจ็บ คู่เลยอะ
จริงแล้วที่สำคัญรถคันคันข้างหน้าเนี่ยที่เขาเลี้ยวไม่บอกกล่าวเนี่ยนะ
มีเด็กนั่งมาด้วยเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเด็กไงเจ็บไหมลูกเจ็บหรือเปล่า
คือลักษณะแบบนี้มีให้เห็นทั่วไปไม่ว่าจะเป็นถนนตรอกซอกซอย
ในเมืองทั้งต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมก็ต้องมาดูแหละว่า
อ้าวถ้าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องมีวินัยจราจรกันอย่างเคร่งครัดหน่อยนะคุณผู้ชม
หนึ่งใบขับขี่มีไหมสองเรื่องของทะเบียนหมวกกันนอกใบขับขี่นะคะ
เรื่องของไฟสัญญาณจราจรต่างแล้วก็ต้องมองซ้ายมองขวา
ก็เอามาเตือนกันอุทาหรณ์นะดิฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ดีก็เลี้ยวมาเลย

ใช่แต่ดิฉันเป็นรถใหญ่แล้วขับมาไม่ไหวขับรถยนต์มาก็เลยชะลอนะ
ก็เตือนกันไว้คุณผู้ชมไม่อยากให้ใครเกิดอุบัติเหตุหรอก
ใช่จริงคือใช้รถใช้ถนนอย่าคิดว่าไม่เป็นไร
ใกล้แค่นี้เองเนี่ยทุกคนคิดแบบนี้เกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นนะ
เพราะฉะนั้นจะใกล้จะไกลนะคะก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใช้รถที่แบบว่ามีความพร้อมกันด้วย